ประหลอดแตกยิ่งกว่าอากาศสี่สิบองศา
ตอนนี้ก็เห็นจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องกัน
ในเรื่องของการจัดงานประกาศรางวัล
ใครมาก่อนมาหลังเมื่อเช้าเราพูดกันไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ
เมื่อปีก่อนนู้นนะคะจัดไปหลายปีแล้วแล้วเขาก็ยกเลิกกันไปแล้ว
มีการแอบอ้างหรือเปล่านั่นเองนะคะหลายคนก็อยากติดตามว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็นี่แหละมีคดีหนึ่งก็คือพี่จิมมี่กับพี่อนุสรนั่นเอง
โดยที่ไม่ได้มีการมาพูดคุยกับพี่นุก่อนซึ่งก็เลยทำให้ฝั่งพี่นุเองเนี่ยไม่พอใจ
ซึ่งเมื่อเช้าเรามีการปล่อยสัมภาษณ์เสียงพี่จิมมี่ไปแล้ว
จิมมี่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ
และที่บอกว่าจะมาฟ้องเนี่ยยังไม่เห็นเอกทรงเอกสารเลย
เห็นว่าทางฝั่งพี่นุเองจะยื่นฟ้องเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาท
จริงไม่จริงไปฟังพี่นุพูดมาทั้งหมดเลยค่ะ
ว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ใครเป็นเจ้าของเวทีกันแน่

ก็ครบนะครับครบอันนี้ยื่นไปสองครั้งก็พี่ทำของพี่มาสามปีนะครับ
ปีเนี่ยมันก็ยืนยันได้แล้วไหมว่าเราทำมา สาม ปีจริง
เพราะว่าดาราที่มารับรางวัลหรือว่าได้รับรางวัลของการโหวต
โดยที่เราไม่มีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไง
แต่ตอนนี้โอ้โหตายแล้วก็มีรางวัลอื่นเพิ่มขึ้นมาในวันเดียวกันเต็มไปหมดเลย
แต่ครั้งที่สี่คืออะไรอะแล้วหนึ่งสองสามเธออยู่ไหนอะ
อยู่ดีมาสี่ไงแล้วพอโดนฟ้องปุ๊บมาครั้งที่ห้าไม่มีครั้งที่ห้าไง
ก็ฟังกันไปนะคะสองฝั่งสองฝ่ายร้องให้ฟังกันแบบครบถ้วน
ไม่ได้ฝั่งใครมากกว่าฝั่งใครน้อยกว่าฟังกันไปแล้วตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะเดี๋ยวรอบทสรุปผลสรุปอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม